ดูเรื่องของพรบอุ้มหายหน่อย
จริงพูดถึงกฎหมายที่ป้องกันการซ้อมทรมานแล้วก็อุ้มหาย
ตำรวจเขาผลักดันกันมาก็แบบเป็นสิบปีแล้วนะ

ถูกต้องค่ะแต่ว่าจริงคือจะมีผลบังคับใช้ยี่สิบสองกุมภาที่ผ่านมาค่ะ
ตามประกาศราชกิจจาแต่เอ๊ะทำไมตำรวจถึงมาขอเลื่อนไป
มันน่าจะมีเหตุผลอะไรหรือว่าอะไรที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลัง
เดี๋ยวต้องฟังอาจารย์วิเคราะห์กันนะคะในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นมาใช่ไหมครับ
เวลาตำรวจจับผู้ต้องหาบางคดีบางราย
ปรากฏว่า จับไปแล้ว ยังไงก็ไม่รู้ผู้ต้องหาคนนั้นหายไปเลยครับ

ไปทรมานเพื่อให้รับสารภาพ
แล้วก็พลั้งมือเสียชีวิต เรื่องก็เงียบไป
ที่เป็นข่าว และผมคิดว่าสังคมไทย จำได้ดีก็คือ
การหายไปของทนายสมชายนิรภัยจิต ตั้งแต่โน่นปีสี่หก

ฉะนั้น นี่เป็นเรื่องหนึ่งในสังคมไทย

น้ำมือของตำรวจบางพวกบางฝ่าย
เราเนี่ยมีพรบมีพระราชบัญญัติ
ห้ามซ้อมห้ามทำคนหายมีอยู่แล้ว

นักสิทธิมนุษยชนเขาจึงเสนอ
ให้มีออกเป็นพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชกำหนด

ออกกฎหมายไปใหม่ไปแก้กฎหมายเก่า
กฎหมายใหม่นี่แหละที่มันจะป้องกัน
การซ้อมการทำทารุณกรรมการอุ้มหายหรืออุ้มแล้วฆ่า
อย่างที่บอกมาเนี่ยมันแก้ได้
กฎหมายฉบับนี้ติดตามกันมานานล่าสุด
เมื่อวานนี้ การประชุมสภาซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นนัดสุดท้าย
แต่คุณชวนบอกว่าไม่ใช่นัดสุดท้าย
อาทิตย์หน้าต้องประชุมกันอีกทีหนึ่งเพราะนายกรัฐมนตรี
ส่งพระราชกำหนด มาแก้ไขพระราชบัญญัติมาแก้ไขพระราชกำหนดที่ว่านี่แหละ
เข้ามาที่สภา ฉะนั้นสภาจะต้องรีบ ประชุม
แล้วก็ผ่านกฎหมายฉบับนี้ออกมาเป็นกฎหมายให้มันเสร็จสิ้น ภายในสัปดาห์หน้า
คำถามคือ ในร่างที่ว่านี้มันจะป้องกันให้ตำรวจ อุ้มหายอุ้มไปทรมาน
อุ้มไปฆ่าหายไปเลยอย่างที่เคยเจอกันมาเนี่ยยังไงบ้าง
เราจะคุยกับ พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร อดีตนายตำรวจ
แล้วท่านก็ได้รับเชิญเข้าไปเป็นที่ปรึกษาของกรรมาธิการที่พิจารณากฎหมายฉบับนี้ด้วย
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ เอาล่ะ
หลักก่อน ในพระราชกำหนดที่ไปแก้ใหม่คราวนี้
มีวิธีการยังไงมีมาตรการอย่างไรที่จะไปแก้ปัญหาเรื่อง การอุ้มหาย
หรือเอา ผู้ต้องหาแล้วหายไปไม่รู้ไปไหนอะไรยังไงมีวิธีการยังไงมีหลักการยังไงครับ
คือพระราชบัญญัตินี้นะครับเรียกว่าพรบป้องกันการทรมาน
และการกระทำให้บุคคลสูญหายนะฮะ ครับ
ออกเมื่อปลายปีหกห้านะครับ พินากันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ
เป็นไปตามอนุสัญญาระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเราไปทำความตกลงไว้นะครับ
ไปลงนามร่วมกับเขาไว้แต่เราก็ไม่ออกกฎหมายสักทีนะฮะ
กระทั่งมาออกกฎหมายเป็นมักเป็นผลเอาก็เมื่อครั้งนี้แหละครับ
สี่ห้าเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับมันมีบทบรรยัติสำคัญนะครับ
คือปกติเนี่ยถ้าเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยไปกระทำต่อเนื้อตัวร่างกายจิตใจอะไรของผู้ถูกจับนะฮะ
ก็จะมีความผิดตามกฎหมายอาญาเป็นหลักนะครับ
มีความผิดตามประมวลกฎหมายยานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติมิชอบทำร้ายร่างกายอะไรก็แล้วแต่
ไอ้สมัยก่อนที่ว่าไป ไป แต่มันก็มักจะไม่ค่อย ได้ผล
ไปซ้อมกันเอาหัวกดน้ำเพื่อให้รับสารภาพกันไปทำทนทุกข์ทรมานเพื่อบังคับให้สารภาพเนี่ยทำไม่ได้จากนี้ไป
ทำไม่ได้แต่ว่าเดิมเนี่ยอำนาจสอบสวนเนี่ยมันผูกขาดอยู่กับตำรวจนะฮะ
พรบนี้ผมขอเรียนว่ามีหัวใจสำคัญอยู่นี่เรื่องนะฮะ
บันทึกภาพเสียงแล้วก็ทันทีที่มีการควบคุมตัวบุคคลนะฮะไม่ว่าความผิดในเรื่องใดก็ตาม
ต้องรายงานให้นายอำเภอและอายการจังหวัดทราบทันทีนะฮะ
รายงานให้ทราบทันทีทันทีที่จับเนี่ยนะฮะต้องรายงานให้ทราบทันที
แล้วก็การสอบสวนความผิดในเรื่องนี้ไม่ได้ผูกขาดเพราะตำรวจ
นายอำเภอก็สอบสวนได้อายการสอบสวนได้นะครับ
เอา ตรงนี้ก่อน เอา เอาตรงนี้ก่อน สอบสวนได้กรม สอบสวน
ไปจับใครต้องแจ้งนายอำเภอ

บันทึกภาพและเสียงแล้วโทษฮะโทษนอกจากบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่อง
จนกว่าจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนแล้วนะฮะ
ตามมาตรายี่สิบสองวักแรกแล้ว
วักสองก็บอกว่าต้องแจ้งให้
อายการและนายอำเภอทราบครับ

เพื่อให้อายการกับนายอำเภอรับรู้นะ
ว่านายกอเนี่ยถูกตำรวจจับไปเมื่อวันที่เท่านั้น

วันหนึ่งถ้านายกอหายสาบศูนย์ไป
อ้าว จะได้รู้

ทีนี้มันจะยุ่งยากเขาไหม

อายการมีอายการจังหวัดอายการอำเภอไม่มี
แล้วในท้องที่สพที่เป็นอำเภอ

แล้วเขาจะรายงานอายการเนี่ย
มันจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานเขาไหมครับ

กฎหมายนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคดีทุกคดีที่จับเนี่ยนะฮะก็ต้องส่งอัยการอยู่แล้วอัยการก็จะได้ทราบตั้งแต่แรก

แค่โทรศัพท์นะฮะก็มีเอกสารตามก็ในวันต่อไปก็แล้วแต่ นะ ครับ
อันนี้จะทำให้ตำรวจไม่กล้าไปทำอะไรนอกลู่นอกทาง
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนายอำเภอรับรู้ อายการรับรู้
แล้วในขั้นตอนสอบสวนที่ท่านบอกเมื่อกี้ยังไงต่อนะครับ
ขั้นตอนสอบสวนจะชักเข้ามามีส่วนร่วม

ความผิดในเรื่องนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ
มันมีเรื่องของการทรมานการทำร้ายการทรมาน
และการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งมีโทษนะฮะ
เช่นการทรมานการทำร้ายเนี่ยถ้าตามกฎหมายยาโทษมันก็ต่ำนะฮะ
ทำร้ายร่างกายนะฮะมีโทษอะไรจำคุกสิบ
ไม่เกินสิบปีห้าปีไม่สาหัสอะไรก็แล้วแต่
แต่กรณีของการทรมาน ที่กระทำต่อบุคคลอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานรัฐ
ไปกระทำละเมิดเนี่ยก็มีความผิดด้วยกันหมดนะครับจะมีโทษสูงนะครับจำคุกไปถึงยี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะเป็น โทษที่อัพขึ้นไปสูงมาก นะ ฮะโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ทีนี้ที่ฝ่ายตำรวจเขาอ้างว่า
ที่เขาต้องเลื่อนออกมาเพราะว่า
ตามพระราชบัญญัตินี้ ตำรวจต้องมีกล้องกล้องประจำตัว
เพื่อจะได้บันทึกว่าอ้าวพอมาจับนายสุภาพ
ระยะที่จับช่วงเวลาที่จับมีการสนทนามีการพูดคุยกันยังไง
มีการข่มขู่กันยังไง อันเนี้ยเขาอ้างว่ามีปัญหาเรื่อง
เรื่องกล้องที่จะต้องจัดซื้อจัดหามาอืมอ่ามันก็เป็นเรื่องเขาอ้างอะครับ
มันไม่จริงหรอกครับทุกวันนี้ตำรวจก็มีกล้องอยู่แล้วนะฮะ
มีคำสั่งพบตรเมื่อตั้งแต่ปลายปีหกห้านะฮะ
ในการค้นและการจับต้องบันทึกภาพเสียงนะฮะครับแล้วก็กรณีเนี้ย
กล้องตำรวจก็มีอยู่แล้วระหว่างนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรก็
ก็ว่าไปนะฮะกล้องอยู่นี้มันระดับพันนะครับ
ภาพครับนะฮะมันง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็ถ้ามีเหตุจำเป็น
เช่นฉุกเฉินเร่งด่วนอะไรก็แล้วแต่เหตุสุดวิสัยที่ไม่อาจบันทึก
ได้ก็ไม่ไม่ต้องบันทึกก็ไม่ได้มีความผิดอะไรฮะ
เนี่ยการไปเสนอนายกเนี่ยบอกว่าต้องซื้อกล้องหนึ่งแสน
เจ็ดหมื่นชุดมันเป็นเรื่องโกหกนะอาจารย์สุภาพ โกหกยังไงคือกล้องเนี่ยไม่จำเป็น
ไปซื้อตำรวจทุกคนนะครับตำรวจที่มีหน้าที่เข้าเวรเท่านั้นแหละ
เช่นโรงพักหนึ่งนะฮะก็ซื้อกล้องประจำหน่วย
แล้วก็หมุนเวียนกันเบิกไปใช้คุณเข้าเวรสายตรวจคุณจะจับใคร
คุณเข้าเวรสายตรวจคุณก็เอาเบิกกล้องไปใช้
คุณออกเวรคุณก็เอากล้องมาคืนคนใหม่ก็เอากล้องไปใช้
เพราะฉะนั้นการซื้อกล้องเนี่ยถ้าจะซื้อเพิ่มเติมก็ประมาณ
สองสามหมื่นชุดเท่านั้นเองใช้เงินไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาท
ครับ ดังนั้นแนวทางแนวทางการปฏิบัติของตำรวจ
ที่เคยชินที่ผ่านมา จับได้แล้ว สอบสวนไม่รับ
ตำรวจก็มั่นใจว่ามันทำผิดแง่แง่เมื่อไม่รับก็มีวิธีการทำให้รับ
เอาหัวจุ่มน้ำมั่งสมัยก่อนเนี่ยโทษนะนะ
เคยมีเคยมีข่าวว่าเอาไฟไปลนอันทะ
เพื่อให้เจ็บปวดเจ็บร้อนและยอมรับสารภาพ
ฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าทำแบบนี้เนี่ย
ของเก่าก็ผิดอยู่แล้วแต่ของใหม่เนี่ยโทษจะหนัก หนักกว่าของเก่า
ไปซ้อมให้ทรมานไปทำยังไงทำยังไงเพื่อให้รับสารภาพ
ไม่ได้แล้วใช่ครับครับคือหนึ่งโทษหนักกว่าเก่า
หลายเท่านะฮะสองสามเท่านะฮะโทษหนักกว่าเก่านะฮะ
แล้วก็คนสอบสวนจะไม่ใช่ตำรวจด้วยกันอีกต่อไปอืม
เป็นนายอำเภอสอบสวนอายการสอบสวนครับนะครับ
เพราะฉะนั้นการรวบรวมพยากฐานเนี่ยนะมันก็จะตรงตามความเป็นจริงมากขึ้น
รวมไปถึงมีกล้องด้วยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีกล้องนะฮะ
คุณจับคนแล้วคุณอยู่ในวิสัยที่จะถ่ายกล้องได้แล้วคุณไม่ถ่าย
มีปัญหาขึ้นมาคุณก็จะตกเป็นเบี้ยร่างคุณก็จะถูกตั้งข้อสันนิษฐาน
ขึ้นไหมคล้ายว่ามีกฎหมายฉบับนี้มาคุ้มครองอะ
ผู้ร้ายหัวหมอเป็นเรื่องธรรมดานะครับเราก็ต้องมีความสามารถ
ตำรวจต้องพัฒนาความสามารถในการพิสูจน์ความผิดนะครับตามกฎหมาย
ถ้าเราพิสูจน์ตำรวจนี้ต้องพัฒนาจากพรบนี้นะครับ
ตำรวจจะต้องพัฒนาวิธีการทำงานขึ้นไม่ใช่ทำช่วยไปค้นเขาโดยไม่มีเหตุ
จับเขาแล้วก็ไปเอาอะไรคำรับจากเขาเป็นหลักแทนที่จะหาพยากฐานจากทางอื่นนะครับ
ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาสำหรับตำรวจที่สุจริตนะครับ
แต่ตำรวจที่ทุจริตจับคนแล้วปล่อยไปจับคนแล้วนายสั่งปล่อย
จับแล้วไปเข้าเซฟเฮาส์ไปเรียกค่าไทยปล่อยตัวไปแบบนี้
ถ้าไอ้สี่มาตรานี้ใช้นะทำไม่ได้นะแต่ตอนนี้สี่มาตรานี้ถูกยกเว้นไปโดยพรก.

ครับเอาละเราคอยลุ้นกันภายในสัปดาห์หน้าไม่เกินวันที่ยี่สิบแปด
ผมมั่นใจว่าพรกรนี้ผ่านสภาแน่ครับ
ขอบพระคุณครับท่านพันเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีครับ ครับอะอันนี้ก็เป็นหลักประกันความยุติธรรมอย่างหนึ่ง
ของคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ